วัยหกสิบสี่นะคะแกป่วยแต่ญาติญาติเขามองว่าน่าจะถูกปอบเข้าสิง
ก็เลยไปเชิญหมอธรรมในพื้นที่มาทำพิธีไล่ผีปอบให้เดี๋ยวลองไปดูการทำพิธีกันหน่อยค่ะ

คือจริงแกป่วยแหละค่ะแกป่วยจริงค่ะ
แต่คนในครอบครัวเขาเชื่อว่าผีปอบเข้าสิงไงฮะ
ก็เลยทำพิธีแบบนี้ใบหนาดใบขามาทำพิธี
ระหว่างทำพิธีก็มีชายหนุ่มที่อยู่ในพิธี
เริ่มมีอาการเปลี่ยนไปคล้ายผีเข้าร้องไห้เลย
คุณผู้ชมลองดูแล้วก็ต้องแยกตัวออกไปจากการทำพิธี
ไม่ใช่คนป่วยนะคนที่ไปร่วมอยู่ในพิธี
ร้องไห้เหมือนมีอะไรเข้าสิ่งก็ไม่รู้ก็ต้องเดินออกไปแบบนี้
แสดงว่าเข้าวนอยู่แถวนั้นน่ะ ฮะ ไม่แน่ใจ มีผู้หญิงสูงวัยอีกราย
อยู่ดีก็กรี๊ดเสียงดัง
คนในพิธีก็ตกออกตกใจขวัญเสียกันหมด
นี่ เลยต้อง ไปเชิญหมอธรรมประจำหมู่บ้านมาค่ะ
อาจารย์ออสแห่งบ้านผู้เตยในอำนาจโพนอกนะคะ
อาจารย์ออสมาก็ทำพิธีปัดรังควานเป่าหัว

ทีนี้ อาจารย์ออสก็เลยบอกให้ญาติลูกหลานคนที่อยู่ในพิธี
นำดอกไม้ทูบเทียนมาตั้งขันห้าทำพิธีขอขมาผู้ป่วย
ผู้ป่วยคือนายบุญร่วมปรานีชาติอายุหกสิบสี่นะคะ
จนเหตุการณ์มันก็เริ่มคลี่คลาย
แต่บ่ายเมื่อวานญาติของนายบุญร่วม
บอกว่าอาจารย์ออสอาจารย์ออสขออีกรอบได้ไหม

คุณตาบุญร่วมมีอาการแปลก
เพ้อคนเดียวอยากกินลาบอยากกินเลือด
ลุกขึ้นนั่งจากที่นั่งไม่ได้

กลับไปคุณตาบุญร่วมอ้าวก็ยังนอนสมอยู่
พูดไม่จาไม่ได้ลุกขึ้นนั่งเหมือนที่ญาติพี่น้องบอก
อาจารย์ออสก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ก็แล้วกัน
เอาน้ำมนต์ประพรมร่างกายประพรมรอบบ้าน

เหมือนกับสร้างขวัญกำลังใจให้ญาติให้ลูกหลานของคุณตาค่ะ ครับ

ไปที่บ้านที่เกิดเหตุเลยไปเจอยาดของลุงบุญร่วมหน่อยสิ
นี่นี่ไปแล้วนะครับผู้สื่อข่าวเราเสื้อดำเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลาง
นางสาวเพลินสุดาชัยแสงอายุยี่สิบเจ็ด
และนายเจษฎาเรียบร้อยอายุสามสิบห้าปี
ญาติของลุงบุญร่วมที่มีอาการแปลก

ที่คุณเขมสอนอ่านให้ฟังไปนะครับ

แต่มันคุมตัวเองไม่ได้ส่วนตัวเชื่อว่า
สงสัยจะถูกสิงเหมือนกันจากปอบเนี่ย

เดินสวนกับแม่หมอที่ที่แกแบบเนี่ย
หนูก็เริ่มแบบใจสั่นแล้วไม่อยากขึ้นมาห้อง
แล้วพี่คนพี่ออยบอกว่าเฟิร์นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
หนูแบบคือเหมือนแบบว่าอย่าให้ใครมายุ่งกับหนูอย่างนี้
แล้วก็แบบมีคนนึงว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่างนี้พี่
แล้วก่อนนั้นก็คือควบอะไรไม่ได้เลย
ควบคุมสติไม่อยู่แต่ถามว่ารู้ตัวไหม
ว่ามีใครพูดอะไรรู้ตัวแต่ว่าหนูทำอะไรไม่ได้
ที่เป็นพิธีโบราณอะ ก็วนวนไปวนมาวนไปวนมา

พอรอบสองรอบสามที่แบบเปิดผ้าออกมา
คือมันมีเลือดเลือดทะลักออกมา
แล้วตกใจคือแฟนเรียกมาดูพ่อแล้วพ่อ

หนูก็ยิ่งโมโหหนูก็บอกไปหนูว่าอย่างนี้
สักพักแค่นั้นแหละคำว่าไปแค่นั้นแหละ
ขนมันลุกแล้วมันก็เริ่มรู้สึกว่าร้องไห้

คือรู้หมดว่าใครทำอะไรพูดอะไร
แต่เราร้องไห้อย่างเดียวเราก็หลับตา
ลูกชายของนายบุญร่วมหรือว่าลุงบุญร่วม

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับคุณผู้ชม
แล้วมาซุดหนักเอา สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย

ญาตินำคนป่วยกลับไปที่บ้านเถอะ
อยู่ที่บ้านเถอะนะในช่วงเวลาสุดท้าย
แต่ว่าเขาสังเกตเห็นความผิดปกติของพ่อครับ

แต่ทำไมกลางคืนพ่อดูมีเรี่ยวมีแรงเนี่ยฮะ
จะลุกขึ้นมานั่งมาคลานแบบนี้เราทำภาพให้ดู

คุณเขียนมาสอนฮะซกเล็ก
เออกินดิบเนี่ยลาบเลือดเนี่ยกับไส้เนี่ยชอบเหลือเกินนะครับ

เพราะว่าในฐานะลูกทำยังไงก็ได้อยากให้พ่อหายครับ

เพราะว่าเป็นพิษของเสียในร่างกายอย่างหนึ่ง
แต่อีกอย่างหนึ่งคือความเชื่อเรื่องโบราณผมก็เชื่อ
ก็เชื่อว่ามีสิ่งที่มันก่อกวนอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเชื่อหมอก็เชื่อเพราะว่าพิษสุราเรื้อรัง
หรือว่าพิษของเสียในร่างกายมันขึ้นสมองทำให้
คนเบอร์คนเพ้ออย่างนี้เชื่อ

ไปถามชาวบ้านเขามีความเชื่อยังไง
คือชาวบ้านที่นั่นเขาเชื่อบอกว่าผีปอบเนี่ย
ที่เข้ามาสิงลุงบุญร่วมเนี่ยนะรู้ชื่อด้วยนะ
ชื่อสำรวมเป็นผู้หญิงนะเป็นผีปอบเชื้อของครอบครัวนี้แหละ
ก็คือเคยมีคนในครอบครัวนี้ไปรับขันมา
แล้วอาจจะทำผิดจนของแตก
จะเลือกสิงเฉพาะคนที่มีอาการป่วยและอ่อนแอเท่านั้น
ระหว่างทำพิธีนะครับผีปอบสำรวมที่ชื่อสำรวมเนี่ยนะ
ปอบตนนี้บอกว่ากูไม่ไปไหนถ้าไปจะไปเองพูดกับกูดีดี
นี่ผีปอบสำรวมบอกแบบนั้นจากนั้นก็ไล่สิงคนที่มาร่วมพิธี
นะคุณผู้ชมฮะตามคลิปที่ปรากฏไป
เอากลับมาที่อาจารย์ออสแห่งบ้านผู้เตยหน่อยที่ลงไปช่วยตั้งแต่เมื่อวานนี้
เนี่ยเล่าบอกว่าคืออย่างนี้น้องนักข่าวอาจจะมีสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นเนี่ย
ตามลุงบุญช่วยมาจากโรงพยาบาลก็เป็นได้ จะทำพิธีขับไล่วิญญาณร้ายให้นะ
ล่าสุดครับอาจารย์ออสบอกไอ้ปอบตนนี้นะนะฮะตามญาติของลุงบุญช่วยไปอีกหมู่บ้าน
แล้วสลายตัวไปแล้วนะฮะ
หมอปลาล่ะหมอปลาว่ายังไงนะฮะหมอปลามือปราบสัมภเวสี
วิดีโอคอลมาหาทีมข่าวขอคุยกับญาติหน่อยสิ
ไม่ได้มีพลังงานลี้ลับอะไรในบ้านแล้ว
เชื่อว่ามาจากอาการป่วยมากกว่าอ้าวหมอปลาว่าไง
หมอปลาไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ถึงสิ่งลี้ลับหรือสิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆเลยใช่ไหมคะตอนนี้ เท่าที่

สังเกตจากท้องสังเกตจากใบหน้า
สะเก็ดจากดวงตาเนี่ยมันเกิดจากตัวโรค
เมื่อมันจะเป็นเวลาเฉพาะกลางคืนเนี่ย

ครอบครัวก็บอกว่าสบายใจขึ้นนะฮะก็ได้รับการการันตีจากคนอย่างหมอปลา
ก็เลยรู้สึกเบาใจลง ก็ไม่ได้มีเรื่องลี้ลับอะไร